ดูสภาพอากาศไปแล้วเนี่ยดูเหตุการณ์นี้หน่อยค่ะ
บรรทุกกับบรรทุกใหญ่ทั้งคู่เลย
คันนึงเนี่ยนะเป็นบรรทุกน้ำมันมาสามหมื่นลิตร

ที่ควันขึ้นขึ้นมาแบบนั้นเพราะอะไรรถที่บรรทุกน้ำมันเนี่ยไปพุ่ง
ยู่ยับแบบนี้ค่ะ
เหตุการณ์นี้เนี่ยเกิดขึ้นตรงทางลงสะพานต่างระดับสามแยกปักธงชัย
ที่ถนนมิตรภาพเลี่ยงเมืองโคราชอะนะคะ แล้วดูสิโกรธเมื่อวานเนี้ย
ดอมถ้าเกิดขับรถผ่านเส้นนี้จะกล้าขับผ่านไหมเนี่ย
คือน่าจะปิดถนนแล้วล่ะตรงนี้ ใช่เหตุการณ์นี้เนี่ยนะคะ
รถบรรทุกน้ำมันยี่สิบสองล้อ เอ่อบรรทุกน้ำมันดีเซลน้ำมันเบนซินรวมๆแล้วเนี่ย
สามหมื่นกว่าลิตรแล้วไฟลุกท่วมเลยค่ะ
เจ้าหน้าที่ต้องปิดการจราจรฝั่งขาขึ้นจังหวัดขอนแก่น
ปิดแบบร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะป้องกันอันตราย
แล้วประสานรถดับเพลิงมาเลยคุมสถานการณ์
นี่ประมาณสักสี่สิบนาทีนะฉีดน้ำดับไฟ
ควบคุมสถานการณ์เอาไว้ได้แล้วมีคนเจ็บด้วยค่ะ
คือคนขับรถบรรทุกน้ำมันนี่แหละนายวีระกองพรอายุสี่สิบสามปี
คือเขาเจ็บเล็กน้อยส่วน รถบรรทุกเข้าสาร
ก็บรรทุกข้าวสารมาเต็มคันเลยจอดอยู่ข้างทางสภาพด้านท้ายเนี่ย
มีร่องรอยการถูกชนรถบรรทุกน้ำมันหน้ายุบ
รถบรรทุกข้าวสารท้ายยุบคุณผู้ชมจากการสอบสวนเนี่ย
ก็ทราบว่าก่อนเกิดเหตุคนขับรถบรรทุกน้ำมันอะ
ส่งน้ำมันมาที่ขอนแก่นพอขับมาถึงจุดเนี้ย
มันเป็นสะพานต่างระดับด้วยแล้วเขาขับรถลงจากสะพาน
รถบรรทุกข้าวสารวิ่งอยู่ข้างหน้า
นึกออกใช่ไหมเวลาที่รถใหญ่แล้วลงจากสะพาน
โอ้โหน้ำหนักมันเยอะแล้วแรงโน้มถ่วงอีก
เบรกไม่อยู่ค่ะไปพุ่งจิ้มรถบรรทุกข้าวสาร
ไฟก็ลุกท่วมแบบนี้โอ้โหนี่ยังดีนะเนี่ย
ที่คนขับรถบรรทุกน้ำมันคือไม่ได้เป็นอะไรมาก
ก็ได้รับบาดเจ็บเหมือนกันนะคะครับ จาก